อันตัวเราตื่นแล้วคุณผู้ชมตื่นหรือยัง
เตรงเตรงเตรง
ส่งไลน์เข้ามาคุยกันหน่อย

คุณเอาดีในอาชีพนี้ไม่ได้จริง
ริง นะฮะ ไม่ได้ จริงๆอะพยายามแล้วอะ
แสดงว่าสู้เด็กที่โรงเรียนหางดงจังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้นะคะ
เขาเป็นชมรมเรียนลิเก
ที่สำคัญนี่แสดงต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้ด้วยนะคะ
แต่ว่าที่แปลกก็คือตัวร้ายกับพระเอกเป็นฝาแฝดกัน
อ้าวแล้วจะแบ่งแยกกันได้ไหม
รวมทั้งตัวละครอื่นที่เขาบอกว่าตีบทแตกจริง
ตีบทแตกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนนะคะ
เมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของ

คมอย่าเลยมันเป็นได้แค่เมียน้อย

รู้เลยว่าชุดแดงเป็นนางเอก
ไม่ใช่ ไม่ ใช่ แล้ว ชุด แดงเพลิงมาขนาดนี้ ใจดีใจดี โอ้โ ห กรี๊ดซะขนาดนี้
ตีบทแตกจริง ๆ ลูกเอ้ย
ทำให้เราอินไปด้วยแค่ดูแค่เมื่อกี้นะ ใช่ค่ะ
มืออาชีพมากแต่นี่ เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ
สำหรับลิเกเด็กนะคะที่เป็นการแสดงความสามารถ
ของเด็กในเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์
ในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศสวยงาม
นี่ไง ใช่ค่ะ นี่ฝาแฝดใช่ไหม
ก็งานในงานที่เห็นนี่เป็นการแสดงต้อนรับคณะผู้บริหาร
พนักงานเทศบาลนครรังสิตจากปฐุมธานีให้ได้ชม
หอประชุมใหญ่เทศบาลนครหางดงนะคะ
นี่ที่เขาบอกไปแปลกที่สุดเมื่อกี้เห็นไปแล้ว
ดารานำฝ่ายชายทั้งพระเอกแล้วก็ตัวโกงนี่หน้าเหมือนกันยังกะแกะ
เพราะว่าเป็นฝาแฝดกันอายุสิบขวบนะคะ
เด็กชายสุภกิจกองแก้วหรือว่าน้องเนม
แฝดผู้พี่นี่เขาเป็นตัวร้าย
แฝดผู้น้องก็คือเด็กชายสุภการน้องไนท์นะคะ
ว่าแล้วคนดูจะงงไหมดีนะแต่งตัวไม่เหมือนกัน
ไม่งั้นแม่ยกคล้องพวงมาลัยไม่ถูกเลย

ไม่สับสนเจอกันทุกวัน

ตัวพระเอกเนี่ยก็จะแต่งขาวหน่อยนะฮะ

อาจจะคิ้วเข้มมีหนวดมีคราวนิดนึง ใช่ค่ะน้อง
น้องเนมน้องเนมนี่คือใส่ชุดสีน้ำเงินเข้มเป็นตัวร้ายอ่า
สอบถามทางคณะทราบว่าลิเกคณะนี้กำลังฟอร์มทีม
เพื่อแสดงต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของที่หางดงนี่แหละ
โดยระหว่างการแสดงเด็กเขาก็อินกับบทบาทการแสดงสนุกสนาน
แถมยังแฝงข้อคิดการทำความดีและการเป็นคนอักกตันยูนี่ไม่ดี
ผลจะตามมาอย่างไรนี่เขาแฝงไว้ในละครในลิเกที่เขาเล่นด้วยนะคะ
โดยเด็กเองก็ได้ซึมซับคำสอนที่แฝงในแต่ละการแสดงในแต่ละช่วงด้วย

มาเต็มลูกจัดไป จัดเต็มนะฮะ
ก็แม้ว่าจะไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า
การแสดงในพื้นที่ภาคเหนือก็ตามนะฮะ
แต่ว่าเป็นของภาคกลางแต่ว่าเด็กชาวเชียงใหม่นำไปแสดง
การแสดงลิเกนะคุณโอ้โหต้องใช้ทักษะเยอะนะ ใช่
การจำบทการพูดการเล่าการร้อง

การแต่งตัวการแสดงออกอีกโอ้เยอะเลย
คือเขาจะต้องพึ่งตัวเองทั้งหมดเลยการแสดงแบบนี้
โอ้โหเก่งจริงยอมรับนะฮะ